โอ้โห อะเดี๋ยวทีมงานลองเปิดอีกทีหนึ่ง นี่นะคะจังหวะนี้ เต็มๆ เลยอะค่ะ
คุณผู้ชมลองดูรถมอเตอร์ไซคันนั้นนะคะ มาแล้วนะ แล้วกระบะ
ร่างคนที่อยู่ในมอเตอร์ไซค์กระเด็นกระดอนไปเลยอะ
และที่น่าตกใจคือกระเด็นเข้ามาเลนกลางแล้วคันตรงกลางก็เหมือนจะเบรกไม่ทันด้วย
แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงว่าทำไมอะทำไมคนขี่มอเตอร์ไซค์ถึงอยู่ตรงนั้น
แล้วที่สำคัญเขามาตรงนั้นแล้วมันอยู่เลนขวาสุด
ทำไมไม่เร่งเครื่องไปทำไมถึงชะลอถูกไหม ค่ะ
คือเรื่องของเรื่องคือเขาสงสัยว่ารถจักรยานยนต์คันนี้อาจจะมาจากกลับรถ
แล้วคงพยายามจะเข้าจากเลนขวาสุดไปซ้ายสุด
เขาก็เลยชะลอแล้วไม่ได้เร่งเครื่องไปด้านหน้า
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนเพชรเกษมฝั่งขาเข้านะคะคุณผู้ชมค่ะ
ที่ตำบลไร่ส้มอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี
แล้วคุณผู้ชมนี่ค่ะเสียชีวิตสองศพเลยนะคะ
ทั้งคนขี่และคนซ้อนเป็นผู้หญิงทั้งคู่ค่ะอายุยังน้อยอยู่ด้วย
ทราบชื่อนะคะคนแรกนางสาวกัลยรัตน์นะคะจันทละเลิศอายุสิบเจ็ดปีเป็นคนขี่
ส่วนอีกคนนึงคือนางสาวชนทิชาอารีมิตรอายุสิบหกปีอย่าอายุยังน้อยทั้งคู่นะคะ
แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยสภาพศพคือกระดูกหักไปทั่วทั้งตัวบาดแผลถลอกแล้วก็ฉีกขาด
มีเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมากทางด้านรถกระบะสีน้ำเงิน
คันคู่กรณีที่ชนมอเตอร์ไซคันนี้ค่ะถามว่าเป็นยังไงคุณผู้ชมดูสภาพ
คือหลังจากที่เขาชนมอเตอร์ไซค์เสร็จเรียบร้อยแล้วรถเขาหมุน
หมุนเสร็จก็ไปชนเข้ากับกองเสาปูนตรงนี้ทีนี้เนี่ยมันมาด้วยความเร็วความแรง
ปรากฏว่าตัวคนขับนายสุวัสดิร้อยเชียงอินอายุสี่สิบปี
เขากระเด็นออกมาจากตัวรถนะคะ
และเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วย
กู้ภัยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ทีนี้พลเมืองดีเขาให้ข้อมูลแบบนี้

ก็พูดสอดคล้องกับกล้องวงจรปิดเลยว่า
มอเตอร์ไซค์เนี่ยเหมือนมาจากกลับรถนั่นแหละ
แล้วคงพยายามจะมาเข้าเลนซ้ายสุด
สุดท้ายกระบะทางตรงก็เลยชนเข้าอย่างจัง
ทีนี้เรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมความคืบหน้าล่าสุดเนี่ย
ตำรวจค่ะไปทำการตรวจวัด
ปริมาณแอลกอฮอลของคนขับนะนายสุวัสดิ์
ก็พบว่าปริมาณบนร่างกายคุณ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

เพราะจริงปกติมันต้องไม่เกินห้าสิบใช่ไหม

คุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย
เนี่ยแม้ว่าเจ้าตัวจะบาดเจ็บสาหัสด้วยก็ตามละค่ะ